ว่าที่ผู้นำเหล่าทัพที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้ง
ก็ล้วนเคยผ่านหน้าที่บทบาทสำคัญ
ในการคุมกำลังสำคัญของเหล่าทัพ

เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์
จะพาคุณผู้ชมไปดูประวัติเส้นทาง

รวมถึงผู้นำเหล่าทัพแต่ละท่านกันที่จะเข้ารับตำแหน่งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้กันนะคะ
เริ่มแรกค่ะมาดูที่พลเอกชัยชาญ ช้างมงคลนะคะ
ประหลัดกระทรวงกลาโหมคนที่ สามสิบสาม เป็นเตรียมทหารรุ่นที่ สิบหก นะคะ
ก็เคยดำรงตำแหน่งสำคัญอย่างหัวหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการ
ประจำสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะรวมถึงเป็นผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกลาโหมและเป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะพลเอกสุรพงษ์สุวรรณอัต
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนที่ สามสิบ

เจ้ากรมยุทธการทหาร เสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย
ส่วนทางด้านพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ผู้บัญชาการทหารบกคนที่ สี่สิบ
เป็นเตรียมทหารรุ่นที่ สิบหก
ก่อนหน้านี้เคยดำรงตำแหน่งสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับกองร้อยรบพิเศษ

ผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่หนึ่ง
และเป็นผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่หนึ่งนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังเคยเป็นหัวหน้าชุดพัฒนาสันติสุข

หลังจากนั้นก็กลับมาเป็นรองผู้บัญชาการ

แล้วก็เป็นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ

ก็คือเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนั่นเองนะคะ

พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง
ผู้บัญชาการทหารอากาศคนที่ ยี่สิบสี่ นะคะ

ตำแหน่งสำคัญมาอย่างนักบินประจำหมวดบิน
ผู้บัญชาการโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศ
เจ้ากรมยุทธการทหารอากาศ
แล้วก็ตำแหน่งเสนาธิการทหารอากาศนั่นเองนะคะ
สำหรับเบอร์หนึ่งของกองทัพบกเมื่อวานนี้
แน่นอนนะคะว่าพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
เตรียมฐานรุ่นที่ สิบหก ได้ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของ กองทัพไทย นะคะ ครับค่ะ
แล้วก็เป็นที่จับตามองว่าหลังจากนี้อีกสองปี
เรื่องของการบริหารงานภายใต้ความกดดันต่าง

เตรียมฐานรุ่นที่สิบหกขึ้นมายกแผงเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการฐานอากาศ

หลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกชายชาญช้างมงคล
แล้วก็ผู้บัญชาการทหารบกน่าจับตามองอย่างยิ่งค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านนะครับ
ระยะเวลาที่คอสชบอกว่าต้องดำเนินการ

บรรดาของขุนพลทหารหารนั้นก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญ
การที่จะเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนประเทศด้วยเหมือนกัน